คุณคุณเคยถูกขโมยเงินไหม?

ขโมยจากใครใครขโมยไป
เขาก็ไม่ได้ขโมยแล้วก็เอาแบบว่าเราก็เต็ม
ใจเออเราเต็มใจให้เขาไปอืมเป็นคนใจดี ใจอ่อน อ๋อ แล้ว คุณลองคิด ดู อ๋อเหรอคะคุณ
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณเห็นโจรนี้
ขโมยเงินต่อหน้าต่อตา
คุณจะทำยังไงแล้วถ้าจับได้จะรอดหรือเปล่า

นี่น้องใบตองคุณชิสามันเป็นที่มาของคำว่า

นี่ไงเห็นภาพชัดเลยค่ะ
ขโมยยี่สิบบาทเอาไปซื้อปลาทูเหรอ นี่
ไม่รู้เอาไปซื้อปลาทูหรือจะเอาไปซื้ออะไรเหมือนกัน
กล้ามากขโมยซึ่งหน้าแบบนี้เลยเหรอ
เอายังไงดีแจ้งตำรวจไหมให้มาจับเลยไหมใส่กุญแจมือเลยไหม

พอเอาเงินไปแล้วยังมานอนหน้าตาเฉย
ทำเป็นนิ่งไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย
จะเอาเงินไปทำอะไรอาหารแมวเหรอ

เดี๋ยวคุณคุณจะโมโหอะไรขนาดนั้นเอาไปต่อ
โอ้โหยี่สิบบาทซื้อลูกอมได้นะคุณ
แต่ว่าเนี่ยไม่ต้องกลัวโจรแล้วแหละ
กลัวแมวในบ้านมากกว่าเขาบอกอย่างนี้เจ้าของก็ว่าอย่างนี้
แต่มันเป็นคลิปน่ารักที่เอามาฝากกันนะคะ

มันคงคิดว่ามันจะมุดไปหาของอะไรมากัดเล่นนั่นแหละ
ตามภาษาของ แมว แล้วพอดี ธนบัตรมันติดหน้ามันมา
ไม่คือจริงแล้วแมวมันชอบเล่นอะไรที่เคลื่อนไหวได้

แบงค์เขียว ถ้าแบงค์เทานี่คงวางโทรศัพท์ไม่ถ่ายแล้ว แบงค์เขียว